คือช่วงนี้เนี่ยเดี๋ยวจะมีโพลของสำนักต่างเนี่ย

เพราะว่าตามกฎหมายเนี่ยระบุว่าการสำรวจความคิดเห็นประชาชนเนี่ย
ของโพลหรือว่าของที่ไหนก็แล้วแต่

วันก่อนวันเลือกตั้งจริงคือสิบสี่พฤษภาคม
เท่ากับว่าเนี่ยอาทิตย์เนี้ยวันอาทิตย์เนี่ย อาทิตย์สุดท้าย

ล่าสุดวันนี้นะฮะนิดาโพนะครับเปิดเผยผลสำรวจศึกเลือกตั้ง สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครั้งที่สาม
นี่ฮะกลุ่มตัวอย่างที่สำรวจเนี่ย สองพันห้าร้อย คนนะครับ
ถือเป็นครั้งแรกนะฮะที่นิดาโพสำรวจศึกเลือกตั้งมา
ก่อนหน้านี้สองครั้งนะครับครั้งที่สามครั้งนี้ปรากฏว่า
คุณพิธาหัวหน้าพักเก้าไกลพิธาลิ้มเจริญรัฐนะฮะ
ได้คะแนนนิยมแซงคุณอิงแพทองทานชินวัตรจากพรรคเพื่อไทยไปแล้ว
สำหรับคำถามที่ว่า บุคคลที่ประชาชน
จะสนับสนุนให้เป็นนายกมนตรีเนี่ยจะสนับสนุนใคร
นี่ครั้งที่หนึ่งครั้งที่สองนี่แพ้คุณอิงครั้งที่สามชนะนะครับ
ตามมาด้วยพลเอกประยุทธ์จันโอชานะฮะแล้วก็คุณเศรษฐาทวีสิน
ที่ยังหาคนเหมาะสมไม่ได้ก็มีนะครับส่วนหัวข้อพักการเมืองที่ประชาชน
จะเลือกให้เป็นสอสอบัญชีรายชื่อและสอสอแบบแบ่งเขต ห้าอันดับแรก
ยังคงเหมือนเดิมนะฮะ นะฮะ ซึ่งก็เป็นเพื่อไทยนะฮะ
แต่คะแนนลดลงจากสองครั้งที่ผ่านมานะครับและตามด้วยก้าวไกลนะครับ
ต่อด้วยรวมไทยสร้างชาติประชาธิปัตย์แล้วก็ภูมิใจไทย
ล่าสุดการเมืองไทยนะครับท่านผู้ชมครับความเคลื่อนไหวนะฮะ
เช้าวันนี้นะครับคุณแพทองทานชินวัฒน์หัวหน้าครอบครัวเพื่อไทย
แคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของพรรคเพื่อไทยนี่ฮะวันนี้นัดแถลงข่าวเลย
คลอดลูกชายมาได้สองวันเองนะฮะ วันนี้นัดแถลงข่าวที่โรงพยาบาลเลยนะครับ ใช่ค่ะ
แล้วก็ได้ให้สัมภาษณ์หลายเรื่องนะอย่างเช่นเรื่องที่คุณทักษิณชินวัตรนะครับ
คุณพ่อของคุณอิ๊งนะที่วันนั้นโพสต์บอกอยากจะกลับบ้านมาเลี้ยงหลาน
ญาตกลับบ้านเลี้ยงหลานใช่ไหม นี่นะฮะซึ่งวันนี้เรื่องของการออกจากโรงพยาบาลเนี่ย
คุณแพทองทานบอกว่าหมอก็อนุญาตให้กลับบ้านแล้วล่ะหลังจากผ่าคลอดมาเมื่อหนึ่งพฤษภาคม
จากนี้ ไปเนี่ย จะไปลง พื้นที่หา เสียงเนี่ยจะขึ้นเวทีเนี่ย น่าจะร่วม เวทีป ราศัยใหญ่ก็เลยเราก็เลยรอดู ดูไปถึง วัน ที่ สามสิบ
คือ สิบสอง พฤษภาคม ที่อารีนาเมืองทองธานี ผลโพลต่างๆที่ตอนนี้
อาจจะจากที่หนึ่งลงมาเป็นที่สองนะคุณอิ๊งบอกว่าตรงนี้ก็ต้องขึ้นอยู่กับการ เลือกตั้ง
การใช้วิจารณญาณของทางประชาชนนะครับอยากให้ประชาชนใช้วิจารณญาณเลือกแบบมียุทธศาสตร์
ให้เพื่อไทยชนะขาดไม่ต้องรอมาลุ้นเหมือนปีหกสองที่แม้จะได้อันดับหนึ่งแต่ก็จัดตั้งรัฐบาลไม่ได้
คุณพ่ออยากกลับมาเลี้ยงหลานพูดตลอด เขาไม่เคยพูดว่าเขาอยากกลับมาเป็นนายกนี่ถูกไหม
เขาอยากกลับมาเลี้ยงหลานเขาพูดทุกครั้งที่เขาอยากกลับมา เพราะฉะนั้นเนี่ยมันมัน คือถ้าเป็นความจริงแล้วอะ
มันไม่เกี่ยวกันเลย แต่คนก็ชอบผูกให้มันเกี่ยวกัน ซึ่งก็ไม่แปลกค่ะ
ขอแค่ความเข้าใจพื้นฐานความเป็นมนุษย์นะคะว่ามนุษย์ต้องมีความหวังไม่ว่าจะเรื่องอะไรก็ตาม
คุณพ่อก็เป็นมนุษย์คนหนึ่งที่มีความหวัง เพราะฉะนั้นเนี่ยอิงดีใจที่ผ่านมาแล้วหลายปีแล้วเขายังหวังอยู่
โพลเนี่ยบางอันก็เชื่อถือได้ บางอันก็เชื่อถือไม่ได้ เราลำบากมาหลายปีแล้วอะค่ะ แปดถึงเก้า ปีแล้ว
เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะไม่รอแล้ว เราต้องเลือกตั้งเพื่อเปลี่ยน เลือกตั้งเพื่อเปลี่ยนประเทศจริง ๆ
เปลี่ยนได้เลยไม่ต้องรออีกสี่ปีแล้วค่อยเปลี่ยน เลือกตั้งให้มีระบบ เลือกตั้งให้มียุทธศาสตร์
เลือกตั้งให้พรรคเพื่อไทยชนะถล่มทลายเพื่ออะไรเพื่อจะเปลี่ยนเลยนะคะไม่ใช่ไม่ต้องเพื่อไปรอลุ้น
เหมือนปี หกสอง ที่เราได้เสียงข้างมาก แต่เราจัดตั้งรัฐบาลไม่ได้
อะก็ เดี๋ยวน่าจะขึ้นเวทีปราศัยครั้งแรกก็สิบสอง พฤษภาคม ก็น่าจะเป็น ช่วง ปราศัยใหญ่ครั้งสุดท้ายของทุก พรรคนั่นแหละฮะพรรคคู่แข่งหรือเปล่าที่พยายามปั่นว่าเราไม่ชัดเจนนะคะไม่มี
เพราะว่า สิบสาม พฤษภาคมหลังจาก สิบแปดนาฬิกาไปแล้วก็จะหาเสียงอะไรกันไม่ได้แล้ว อ่า ค่ะ
ส่วนการที่มีการปราศัยพาดพิงพักภูมิใจไทยของคุณเศรษฐาทวีสินจนถึงให้มีการเขียนจดหมายน้องหนูถึงพี่นิดเนี่ย
โปรโมทสารคดี อืมเดี๋ยวรอดูกันได้นะคะไปดูเรื่องของพี่หนูพี่นิดกับน้องหนูกันหน่อยแล้วกัน
หลังจากที่มีการปราศัยพาดพิงกันจนนายอนุทินออกมาตอบโต้อย่างดุเดือด
แล้วก็ไฟเขียวให้สมาชิกพักฟ้องดำเนินคดี
ล่าสุดนายสุภาชัยโพสุผู้สมัครสอสอนครพนม
นำทีมฝ่ายกฎหมายเอาเอกสารหลักฐานคลิปเสียงต่าง
ฟ้องแล้วจริงนะคะดำเนินคดีกับแกนนำพักเพื่อไทยสี่คน
คนที่หนึ่งคือคุณเศรษฐาทวีสินคนที่สองคือนายอดีศรเพียงเกต
คนที่สามนายจตุรนฉายแสงและคนที่สี่นายนัทวุฒิสายเกลือ
ที่ปราศัยเข้าข่ายความผิดฐานหมินประมาทใส่ร้ายป้ายสี
ทำให้ตัวเขาและพักภูมิใจไทยได้รับความเสียหาย
นายสุภาชัยใจสมุทรนายทะเบียนพักภูมิใจไทยก็แถลงยืนยันเหมือนกันนะคะว่า
จะใช้กฎหมายจัดการคนที่มาใส่ร้ายพักโทษสูงสุดถึงขั้นยุบพักว่าอย่างนั้นเลย
เพราะฉะนั้นวันนี้คุณเศรษฐาต้องพร้อมรับผลในสิ่งที่ตัวเองทำเอาไว้
ที่แสดงให้เห็นถึงความไม่มีวุฒิภาวะ
ส่วนประเด็นที่คุณเศรษฐาตั้งกำแพงว่าจะไม่เอาพลเอกประวิตรไม่เอาพักกัญชา
ถ้าหลังเลือกตั้งไม่เป็นไปตามนี้ คุณเศรษฐารับผิดชอบไหวหรือเปล่า
เพราะคุณสุภาชัยบอกว่าไม่คิดว่าคุณเศรษฐาจะมีอำนาจในการตัดสินใจ
เพราะว่าคุณเศรษฐาก็เป็นตัวแสดงคนนึงเท่านั้นแหละ
มาก็ทำช้อปปิ้งตำแหน่งนายก ถ้าไม่ได้ก็คงกลับไปขายบ้านจัดสรรเหมือนเดิม
คุณเศรษฐาอาจจะมีความสามารถในเรื่องการบริหารธุรกิจ
แต่ในเชิงการเมืองต้องเรียนรู้ให้มากกว่านี้
อันนี้ก็พูดคล้ายกับที่คุณอนุทินพูดไว้
คุณเศรษฐาวันนี้ยังไงบ้างถูกแจ้งความดำเนินคดีแล้ว
วันนี้นะคะไปช่วยคุณวันอยู่บำรุงปราศัยที่ตลาดบางแคร์
นักข่าวก็ถามเลยว่าเอาพี่นิดรู้หรือยังโดนแจ้งความเนี่ยยังไง
เขาบอกอ๋อผมทราบแล้วก็ให้ฝ่ายกฎหมายดำเนินการ
ก็ว่าไปตามขั้นตอนนั่นแหละแล้วก็เลยถามว่า

พี่ก็เป็นตัวแสดงท่านหนึ่งไม่ใช่ตัวจริง
ช้อปปิ้งตำแหน่งนายกมาอะไรแบบนี้ว่ายังไง
คุณเศรษฐาก็บอกว่าเอ๊ะคุณสุภาชัยนี่เขาก็อยู่คนละพักกับผมเนาะ
ทำไมรู้ดีกว่าตัวผม คุณสุภชัยนี่เขาเป็นใครเหรอ
หรือเขามีตำแหน่งอะไร คุณเศรษฐาก็ถามกลับมาแบบนี้นะคะ
ส่วนวันนี้นะคะที่สำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้ง
เขามีการสาธิตแล้วนะการจัดสถานที่ออกเสียงลงคะแนนเลือกตั้ง
เพื่ออำนวยความสะดวกในการลงคะแนนให้กับคนที่จะไปเลือกตั้งนะคะ
แล้วก็ป้องกันปัญหาที่อาจจะเกิดตามมา
ซึ่งกรกตมีการสาธิตการอำนวยความสะดวกให้กับ
ผู้ที่มีความบกพร่องหรือว่าผู้พิการทางสายตา

หรือผู้ที่มีความบกพร่องเดินไม่ได้คนพิการต่างเนี่ย
สามารถร้องขอให้ญาติลงคะแนนแทนได้ด้วยเหมือนกันนะคะ ให้ยื่นคำร้องห้าทับหก
ส่วนคนที่บกพร่องทางร่างกายคืออาจจะไม่มีแขนพิการแขน
หรือมือทั้งสองข้างไม่สามารถพิมพ์ลายนิ้วมือได้เนี่ย
ก็ให้ลงคำร้องห้าทับหกด้วยเหมือนกัน
ประชาชนจะไม่สับสนในเรื่องของการลงคะแนน
แล้วก็ยืนยันว่าจะสามารถทราบผลคะแนนได้
ไม่เกินสี่ทุ่มสิบสี่พฤษภาคมนี้แน่นอน